อุบลเนี่ยโหคนป่วยเพิ่มนับพันคน
แต่ว่าที่ภูหินร่องกล้าวันนี้มีแม่คณิ้งเกิดขึ้นครั้งแรกของปีนี้ครับ

ไปขึ้นเขากันหน่อยครับเป็นที่บ้านใหม่ร่องกล้า

ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมนะครับ
ชาวไทยภูเขาเผ่ามงค์นะฮะ
ที่อยู่ที่นี่เขาก็พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยว

น้ำค้างแข็งหรือว่าแม่คณิ้งบนยอดย่า

อุณหภูมิไปเจอเมื่อเช้าเนี่ยคุณผู้ชมครับสององศาเท่านั้นเอง

นี่ฮะดูดิน้ำแข็งเกาะแบบนี้เหมือนต่างประเทศเลยอะ

สำหรับแม่คณิ้งที่จังหวัดพิสุนุโลกถือว่าเป็นครั้งแรกของปีครับ
ทำให้คนที่ไปเขาตื่นเต้นเป็นอย่างมาก
เพราะว่าอากาศก็หนาวแล้วก็ถ่ายรูปได้สวยแบบนี้แหละครับ
ไปดูที่อำเภอแม่แจ่มพื้นที่ห่างไกลตัวเมืองเชียงใหม่กันหน่อยไหมคะ
แม่แจ่มเนี่ยอยู่ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรเลยนะ
อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ
ชาวบ้านบ้านห้วยหายในตำบลท่าผาเขาบอกว่าต้องมารวมตัวกันหาเศษไม้ก่อไฟคลายหนาวกันเลย
รวมถึงทำข้าวหลามเผานำไปรับประทานเป็นมื้อเช้าด้วย
ลงมาทำพื้นที่ราบกันหน่อยนะครับพื้นที่ราบเนี่ยอุณหภูมิอยู่ที่ สิบห้าถึงสิบแปด องศาเซลเซียสครับ
ที่โรงเรียนอนุบันเชียงใหม่คุณครูก็ต้องนำเด็กนักเรียนไปเต้นประกอบเพลง

ถ้ายอดฮิตเด็กก็ชอบก็เต้นไปอบอุ่นร่างกายไปก็เป็นการออกกำลังกายยามเช้า
คลายหนาวก่อนจะเข้ามาเรียนกันตามปกตินะครับ
ส่วนที่ชัยนาธค่ะทั้งแปดอำเภออากาศก็หนาวเย็น
มีหมอกขาวปกคลุมทั่วพื้นที่นะคะ
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบหก องศาเซลเซียสค่ะ
แต่ว่าพื้นที่เชิงเขาเนี่ยอากาศหนาวเย็น
ต่ำสุดที่ สิบสี่ องศาเซลเซียส แล้วก็หมอกลงจัดเลยนะคะ
เช้าวันนี้รถยนต์ต้องเปิดไฟหน้าแล้วก็ไฟตัดหมอกในการใช้เส้นทาง
ส่วนในพื้นที่การเกษตรมีหมอกหนาค่ะ
เกิดน้ำค้างเกาะตามยอดย่าแล้วก็ต้นข้าว
สร้างความสวยงามให้แก่ผู้พบเห็นด้วย
ไปดูอีกหนึ่งจังหวัดที่อีสานครับ

อุณหภูมิเฉลี่ยก็ สิบสองถึงสิบห้า องศาเซลเซียส

ลมพัดแรงครับ ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ทำให้คนเจ็บป่วยเป็นโรคระบบทางเดินหายใจ
โรคไข้หวัดไข้หวัดใหญ่ปอดบวม
ก็ไปรักษาที่โรงพยาบาลศูนย์สรรพสิทธิ

คนแน่นโรงพยาบาลทีเดียวครับ

ผู้ป่วยต้องดูแลตัวเองครับ
โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัว
และกลุ่มเด็กแรกเกิดถึงสี่ขวบนะครับ
ต้องมีการดูแลเป็นพิเศษนะครับ

ก็รักษาสุขภาพกันด้วยแล้วกันนะครับ